ครูสาวชาวเชียงรายช้ำใจนะ

ปรากฏว่าถูกผอ.ออกอุบายชวนไปทานข้าว

แต่ว่าถูกขยันขยอว่ามาจอดรถรอรับแล้วนะ
ครูสาวก็ต้องไปคิดว่าไปทานข้าวไหว้พระ

ปรากฏว่าพอพาขึ้นรถ

ครูสาวเอาตัวรอดอย่างไร
คุณผู้ชมมีคลิปที่ม่านรูดให้เห็นกันด้วยนะฮะ
รถผอเลี้ยวปรู๊ดเข้าม่านรูดปั๊บนะฮะ
หลังจากนั้นครูสาวนะรีบวิ่งออกมาทันทีเลย
เมื่อกี้ที่เห็นคือการยื้อยุดฉุดกระชากระเป๋ากันอยู่
เพราะครูจะดึงกระเป๋าตัวเองออกมาด้วย

คุณเชื่อไหมว่าก่อนหน้านั้นผอรูดซิปกางเกงลงแล้วด้วยนะ

รูดซิปลงแล้ว เออแล้วครูสาวเห็นท่าไม่ดีบอกว่าผออย่าทำเลย
จนกระทั่งครูสาวสามารถหลุดออกมาจากรถได้คุณ

พอเดินมาฝั่งครูสาวรูดซิปลงเลย

ครูสาวออกอุบายขอเอาตัวรอดออกมาก่อน
จนกระทั่งออกมาแล้วครูสาวไม่ได้กระเป๋าตัวเองมานะ
ครูสาวเดินออกมาแต่ยังดีที่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ไปบอกให้คนมาช่วย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันยังไงต้องตรวจสอบนะ
มันเฉามันคาวมากนะครับ

นำเรื่องนี้มาร้องต่อสื่อมวลชน
แล้วก็นำคลิปนี้มาให้สื่อมวลชนได้เห็นเลยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองพฤศจิกายนนะ
คุณครูเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเธอเป็นคนเชียงราย
พฤศจิกายนย้ายมาสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา

พอสิบโมงเช้าของวันที่สองพฤศจิกายน
ครูรุ่นน้องผู้ชายขึ้นมาบอก
บอกว่าพออยากให้ครูออกไปข้างนอกด้วย
น่าจะพาไปไหว้พระครับ
แล้วก็มีการเร่งรัดให้ลงไปนะ

แล้วก็บอกว่าพอจอดรถรออยู่หน้าอาคารแล้ว
ทีนี้ครูสาวก็ลงไป

พอบอกว่าเดี๋ยวจะพาครูอีกคน

ครูก็เลยลงไปครูสาวคนนี้ก็เลยลงไป
พอลงไปที่รถอ้าวไหนล่ะครูอีกท่านหนึ่งไม่เห็นมีเลย
พอบอกโอ๊ยเขาติดธุระแล้ว

ผอ.ก็พาไปกินข้าวปกติทั่วไปจนเที่ยงกว่า ค่ะ
ครูก็ชวนผอกลับโรงเรียนเพราะครูมีสอนต่อ
แต่ระหว่างทางกลับเนี่ยผอเนี่ยโอ้โหขับรถพาเลี้ยวเข้าม่านรูดซะงั้น
คุณเธอตกใจพยายามขอร้องให้ผอหยุดส่งเธอลงกลางทางก็ได้
แต่พอไม่สนใจเข้าเลยนะฮะ
และมีพนักงานมารูดม่านปิดทันทีนะฮะพอพยายามจะลากเธอลงจากรถ
สักพักพอรูดซิปกางเกงเธอลงเลย
ขออภัยรูดซิปกางเกงตัวเองลงเลยคุณ
เธอก็เลยคว้ากระเป๋าจะวิ่งออกมาแบบนี้
คว้ากระเป๋าคว้ามือถือพอตามมายื้อยุดฉุดกระชาก

แต่เธอสามารถดึงมือถือมาได้ก็โทรบอกน้องชายให้มาช่วยหน่อย
หลังเกิดเหตุครูสาวโทรเล่าให้กับครอบครัวฟังเลย
บอกพ่อบอกแม่ให้รีบมาหาเธอที่บ้านพักครูในวันรุ่งขึ้นเลย

ระหว่างนั้นเองพอคนก่อเหตุก็โทรเข้ามา

พ่อก็ถามว่าทำไมผอทำแบบนี้
แทนที่ผอจะรู้สึกผิดกลับบอกว่า

แต่ครูสาวบอกตอนนี้มันช้ำใจมาก

ที่ผ่านมาครูสาวต้องเผชิญกับอะไรรู้ไหม

บ้างผอก็บอกคนอื่นบอกว่า

ซึ่งทั้งหมดครูสาวบอกไม่เป็นความจริงเลย

ตอนนี้เธอเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะ

พยาวตรงนี้ก็ช้ำชอกใจคุณ
เขาบอกว่าส่วนพอที่ถูกกล่าวหาก็เข้าพบตำรวจ

ที่ผอเหมือนไลน์มาจะขอโทษ

ผอ.บอกทำไมต้องไปเจอที่โรงพักล่ะ

ไม่ใช่คุณครูนะพออยากปรับตำแหน่ง
ปรับไปไหนปรับลงไม่ได้ปรับขึ้น
อ้าวแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้
ยังต้องฟังคำชี้แจงจากฝั่งผอด้วยนะ

ถ้าฝั่งพอมีอะไรหรือตำรวจสอบปากคำว่าไง

เพราะหลักฐานมันมีอยู่แล้วเนาะเออนะ